ชาวบ้านบอกว่าเห็ดยักษ์เนี่ยมันยักษ์มันใหญ่มันโตโมโหลานจริง
แถมมันยังมีควันพวยพุ่งออกมาด้วย
แปลกแบบนี้มันให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมดูก่อนเห็ดยักษ์ที่เกาะบนต้นห้างขนาดใหญ่
เฮ้ย นี่ค่ะใหญ่จริง
ว่ากันว่าไอ้ต้นไม้ต้นนี้อายุกว่าห้าร้อยปี
เหมือนมีไอมีควันขาวพวยพุ่งออกมานะคะ
ชาวบ้านงงสิเฮ้ยใครมาจุดไฟเผาอะไรหรือเปล่า
แต่ก็ไม่มีมาดูอีกทีเอ้า
มันมันเป็นควันที่ลอยออกมาจากเห็ดนี่นะ

ลักษณะเห็ดยักษ์นี้เป็นสีเทาปนดำค่ะ
อยู่สูงจากพื้นดินประมาณสองเมตร
เห็ดเนี่ยมันออกดอกแผ่ซ้อนกันเป็นชั้นขนาดกว้าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ครับ

นี่สองคู่ซีเมืองพยาวนักข่าวของเรานี่ไปวัดขนาดดู
ยืนยืนอยู่ข้างถนนใช่ไหม

ก็เลยเอาไม้ไปวัดดูซิมันกี่เมตรมันขนาดเท่าไหร่
พอวัดปุ๊บก็มาหักเห็นไหมเป็นการวัดขนาดตามธรรมชาติ

วัดดูแล้วโอ้โหเมตรกว่า
ดอกใหญ่จริงใหญ่คือแทบจะเท่ากับตัวคนคนหนึ่งเลยอะ
แล้วขอบหยักนิดนึงลักษณะมันเหมือนกับเห็ดกลุ่มเห็ดลินจือมั่งกัน
เหมือนกัน ไอ้มันมีลวดลายด้วยนะคุณชิสา
ตะปุ่มตะป่ำเป็นรอยนูนก็แล้วแต่จะคิด ควรคิด
ชวนจินตนาการ ทำไมมันนูนออกมาลักษณะคล้ายตัวเลขอาราบิก
อันนี้ก็ชวนคิดกันไป
แต่ที่น่าสนใจจริงคือควันที่โพยพุ่งออกมา
นี่แหละชาวบ้านมีคนจุดทงจุดทูบแต่เช็คแล้วไม่มีค่ะ
ชาวบ้านงงเลยไม่เคยเห็น
ก็สร้างความตื่นตะลึงตกใจให้กับชาวบ้าน
แต่คุณผู้ชมค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติม
เขาบอกว่าไอ้ขาวที่เห็นเนี่ยมันคือสปอร์เห็ดนะคะ
มันคือสปา สปอ บางคนบอกสปาอะไร
ไม่ใช่มีใครไปจุดคงจุดควันไม่ได้มีควันพวยพุ่ง
ไม่ใช่อโลมา ไม่ใช่สปาแบบนั้นแต่นี่เป็นสปอร์ของเห็ด ไม่ใช่อโลมาสปา
ซึ่งมันจะพวยพุ่งออกมาเพราะเห็ดมันขนาดใหญ่

ถ้าหากเราไปสูดดมคุณผู้ชมอาจจะทำให้เกิดเชื้อราในปอดได้
มันมีพิษ มีเคสด้วยเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
ผู้ชายอายุสี่สิบเจ็ดปีอยู่อังกฤษเขาแข็งแรงดี
แต่ปรากฏว่าเข้าไปในสวนที่เขาเพาะเห็ดเนี่ยค่ะไปสูดอะกลิ่นสปอร์
วันทุกวันแค่นั้นเลยกลับมามาตรวจอีกที
ปรากฏว่าเชื้อราในปอดหมอรักษาไม่ทันเสียชีวิตนะคะ

เพราะฉะนั้นต้องเตือนสายมูสายโชคลาภ
เออคิดว่าแปลกไปขอโชคขอลาบใกล้ใกล้ไม่ได้นะคะ

คือสปอไม่ใช่สปา

น้องใบตอง เออ ไม่ได้เกี่ยวเลย เอออะสสสไปหรือยัง